โอ้ยมาซ่อมถนนชาวบ้านดีใจกันใหญ่เลย

นะเท เทเทชาว บ้านโอ้โหดีใจเอ้ยซ่อมถนนให้ ดีสิคะ เออ
แล้วมันปิดทางระบายน้ำแล้วถ้าฝนตกทำไงอะ
อันนี้คือพื้นถนนที่ยังไม่ได้เทนะคะ
เขากำลังเทเขาเรียกว่าอะไรอะ

ทับพื้นถนนคอนกรีตที่ไม่ได้เป็นอะไรเลย
ที่เป็นถนนคอนกรีตมีที่ระบายน้ำ
มีรูระบายน้ำมีทางระบายน้ำอย่างดีนะคะ และร่องระบายน้ำนี้เขาให้ปิดหมดเลย เพราะว่าตรงนู้นอะเขาเขาสั่งให้ปิดหมดเลย ครับ เหรอ แล้วทำไงอะ มันแล้วน้ำจะระบายไงอะ

อย่างเดียวนะฮะก็ถามแล้วว่าทำยังไง

นางสาวกรยาหุ่นดีครับเป็นชาวบ้านในอำเภอสามโคกปฐุมธานี
ถ่ายคลิปตอนที่รถก็มาเจ้าหน้าที่ก็มี
มาเทยามาตอยลาดถนนชาวบ้านสงสัย
เอามาเทลาดทับถนนแล้วมันทับปิดร่องระบายน้ำ
แล้วถ้าฝนตกน้ำมันไปไหน
แล้วบ้านอยู่ต่ำกว่าถนนแล้วฝนตกน้ำไปไหน
น้ำลงบ้านฉันนะสินะฮะนี่ยังตั้งข้อสงสัยว่า
มาซ่อมถนนไม่แจ้งชาวบ้านหน่อยล่ะครับ

ไขเรื่อง รูระบายน้ำอะค่ะร่องระบายน้ำที่ถนนน่ะ
คือตอนแรกมันเป็นร่องระบายน้ำเป็นที่พักน้ำอยู่แล้ว
แล้วตอนนี้มันปิดหมดแล้วคือจะแก้ไขให้เรายังไงค่ะ
ของเดิมเป็นคอนกรีตค่ะเป็นคอนกรีตมันไม่ได้พังเลย
ไม่ได้พัง มันมีพังมีแตกมีล้าวแค่บางจุดเท่านั้นเอง

แล้วตรงนี้เราทราบไหมครับเป็นหน่วยงานไหนมาทำอะไร
ทราบเลยค่ะไม่มีการแจ้งอยู่ดีก็มาเท้งแต่เมื่อวาน
ผู้สื่อข่าวไปถามนายเสวกประเสริฐศุกร์ครับ
ท่านรองนายกอบจปฐุมธานีท่านบอกว่า อืม
ไอ้ที่ทำเนี่ยงบประมาณเป็นการซ่อมแซมถนน
ของงบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะ
คือชาวบ้านร้องเรียนมานี่ทางอบจก็ให้ผู้รับเหมา
เดี๋ยวไปเก็บงานให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะทำท่อระบายน้ำ
ให้สามารถใช้งานได้ตามปกติ
คือเดิมมันก็ใช้งานได้ปกติไม่ใช่เหรอครับท่าน
ท่านจะมาทำให้มันใช้งานได้ปกติอีกที
แล้วบอกเดี๋ยวจะติดป้ายให้ด้วยแจ้งชาวบ้านในพื้นที่ให้ทราบ
ว่าจะซ่อมแซมถนนคาดว่าจะใช้เวลาหนึ่งสัปดาห์ฮะ
เออครับ ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันฮะ มันก็ดู
ความซับซ้อนแปลกคือชาวบ้านก็คงต้องรอไปอีกอีกยกหนึ่งนะคะ
กว่าจะได้ทั้งถนนที่สมบูรณ์แล้วก็ท่อระบายน้ำที่สมบูรณ์